ใครที่จอดรถเอาไว้ริมถนนดูข่าวนี้ต้องมีหลอนบ้างแล้วแหละ
เพราะว่ารถของชาวบ้านเดี๋ยวต้องไปนับดูนะ
กี่คันที่โดนโดนอะไรบ้างรู้ไหมคุณ
หักหูช้างหักที่ปัดน้ำฝนถีบเตะทุบรถ
แล้วหนึ่งในนั้นคือเบนส์สี่ล้านกว่าบาท

ถอดเสื้อแล้วอยู่ๆนะมาหักหูช้างคนอื่นเขาเลยอะ คือเห็นเบนซ์จอดอยู่ข้างๆใช่ไหม
หมายยังไม่อยู่ที่เบนท์นะอันนี้ที่แรกอยู่รถคันข้าง

ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปจัดการกับเบนท์คันสี่ล้านกว่าที่บอกเนี่ยนะคะ
เขาถอดเสื้อใช่ไหมใส่กางเกงขายาวเดินมา
ไม่ปกติแล้วนี่หันมาที่เบนส์แล้ว

เดี๋ยวดูนะจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง

เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องดูว่าเขาทำยังไงกับที่ปัดน้ำฝน

อันนี้เดินมาแล้วนี่ยังเดินไม่ตรงทรงตัว
ไม่อยู่เลยนะคะ แล้วจังหวะนี้

เหนียวแบบยื้อยื้อดึงทั้งตัวเลยเหมือนกันนะคะ

ใช่ นี่แหละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กล้องวงจรปิดจับภาพได้

แล้วเราก็ต้องไปคุยกับเจ้าของรถ
จริงถ้าดูจากในคลิปยาวไปเรื่อยนะ

ค่ะคุณหาทัยชนกสิริจินา
เธอเล่าให้ฟังนะว่าเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนตุลาวันที่สี่
ตอนนั้นเธอจอดเบนท์เบนท์เป็นของเธอนะ

หน้าร้านกาแฟของตัวเองจอดมาตั้งหลายปีแล้ว

แต่จู่คืนนั้นสี่ตุลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งที่สภแม่สาย

เลยโพสต์ลงในกลุ่มชุมชนแม่สายตั้งรางวัลนำจับด้วย
ใครให้ข้อมูลผู้ชายคนนี้ได้เธอจะให้สามพันนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมีพลเมืองดีมาชี้เบาะแส
คือผ่านไปเกือบอาทิตย์แล้วแหละบอกว่า

คนร้ายน่ะเป็นชายชาวเมียนมาเป็นคนเร่ร่อน
ตำรวจบอกว่าโหคงจะเรียกค่าเสียหายจากเขาไม่ได้หรอก
แต่เธอก็บอกว่าอยากให้ตำรวจเอาตัวเขาไปดำเนินคดี
จะได้ไม่มาก่อเหตุแบบนี้อีกค่ะ
ค่าซ่อมก็หลายอยู่เอาเดี๋ยวลองฟังเธอก่อนค่ะ จับได้แล้วค่ะ จับเองค่ะ ก็คือลงโพสต์ในกลุ่มของชุมชนคนแม่สายเนี่ยค่ะ แล้วพี่เขา อ๋อทำยังไงจับฮะ
ความคืบหน้าดูกล้องดูอะไรแล้วก็ไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกบอกว่าให้หนูมาไล่กล้องเองจากแบบ ข้างร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราไม่ใช่ตำรวจไปขอกล้องเขามันเป็นส่วนบุคคลเขาก็ไม่กล้าให้เราอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอลงในกลุ่มก็แบบ คนในชุมชนแม่สายก็มาช่วยกัน คนนี้มีประวัติแบบ ขโมยของหรือว่าทำอะไรอย่างอื่นด้วยนะคะ
แต่ว่าก็คือยังไม่ได้โดนจับ
ตำรวจก็ถามหนูว่าจะไม่เอาเรื่องไหม
เพราะว่าเขาเป็นคนพม่าต่างด้าวไม่มีบัตรไม่มีอะไรเลย
เอาเรื่องไปแล้วก็ไปเรียกร้องค่าเสียหายอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้ว
แต่หนูคิดว่าควรจะจับเขาไปดำเนินคดี
จะได้ไม่ต้องไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นอีกอย่างนี้ค่ะ
ฟังสัมภาษณ์แล้วมันดูเป็นตลกร้ายไหม
เธอหัวเราะบอกจับได้แล้วค่ะจับเอง
ไม่รู้ว่าคุณตำรวจฟังแล้วจะจี๊ดบ้างไหม
บอกเลยนะว่าให้ชุมชนคนแม่สาย
ก็คือพอโพสต์คลิปไปนี่แหละถึงจะตามจับตัวได้
แต่แหมให้ประกันมาตรวจสอบแล้วนะประกันบอกว่า

แต่จริงช่างซ่อมเขาตีราคารวมค่าแรงเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
แสนห้า อะไหล่มันแพงมากนะ โอ้โห
เพราะมันเป็นเรื่องของอะไรที่ปัดน้ำฝนเป็นเซ็นเซอร์ไฟฟ้า
กระจกมองข้างก็เซ็นเซอร์ไฟฟ้าด้วยเหมือนกัน